ทุกผู้ชมครับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่ขอนแก่น
เหตุการณ์เกิดขึ้นสิบเอ็ดนาฬิกาวันนี้นี่เอง
ผู้ชายสองคนเป็นเพื่อนกันมาตั้งแต่ชั้นประถม

จนตอนนี้อายุสี่สิบกว่าจะห้าสิบแล้ว
สุดท้ายเนี่ยยิงกันตายนะฮะ
เพราะทวงเงินห้าพันบาท
ยืมเงินกันห้าพันบาทแล้วยังไม่คืน

โอ้โหนี่ฮะถึงขั้นยิงกันตายนะครับ
เหตุการณ์นี้อยู่ในท้องที่สพกระนวลนะครับ

ไปถึงเนี่ยไปเจอตรงจุด
ที่เป็นบ้านที่มีลักษณะ
เป็นซุ้มเลี้ยงไก่ชนด้วยนะครับ

มีผู้ที่เสียชีวิตจากการถูกยิงอยู่

นายชัยวัดดวงมนตรีอายุสี่สิบหกปี

ลำตัวสามนัดต้นขาขวาหนึ่งนัด

ที่ใช้ทำครัวเนี่ยถืออยู่นะฮะ

คำตานาตำบลหัวนาคำ

คือที่บ้านเนี่ยที่เกิดเหตุเนี่ย

เขากำลังจะทำลาบนะทำต้มเป็ดกินกัน

นายโยที่เป็นเจ้าของซุ้มไก่

กับนายพนมพรที่เป็นคนยิง

ปัจจุบันเนี่ยมาอยู่ที่เทศบาลเมืองกระนวล

เนี่ยเขาสามคนก็มา

ดื่มเบียร์ที่ตลาดเทศบาลกระนวลมาตั้งแต่เช้า

เนี่ยเอาโป่งเอาเป็ดมาจะทำลาบเป็ด
ทำต้มเป็ดอะไรกันด้วยทีนี้
นั่งกันไปนั่งกันมากินกันไปกินกันมา
ผู้ตายกับผู้ต้องหาเนี่ย

เรื่องที่นายชัยวัดผู้ตาย

นายพนมพรบอกว่ามันมาสามปีแล้วนะ

ก็เลยเถียงกันไปเถียงกันมาทะเลาะกัน
ชกต่อยกันฝ่ายของนายชัยวัดผู้ตาย

หยิบมีดอิโต้ทำครัวมาจะฟัน
แต่ปรากฏว่านายพนมพรเขามีปืนมา

หกนัดครับเสียชีวิตคาที่ครับ

รับสารภาพว่าก่อเหตุจริงนะฮะ
ก็พาไปค้นปืนนะที่อ้างว่าเอาไปโยนทิ้ง
แต่ยังไม่เจอนะฮะส่วนจะทำแผนหรือไม่อย่างไรเนี่ย
เดี๋ยวรอขยายผลเพิ่มเติมก่อนนี่ฮะนี่ที่มามอบตัวนี่นะฮะ
ทีนี้ค่ะพอสอบปากคำเสร็จตำรวจก็นำตัวนายพนมพรไปชี้จุดทำแผนน่ะนะคะ
ไปดูจุดที่ทิ้งอาวุธปืนที่ใช้ก่อเหตุก่อนเลยนะคะ
ห่างจากจุดเกิดเหตุยี่สิบแปดกิโลนะคะคือทิ้งระหว่างทางหลบหนีค่ะ
แต่สุดท้ายก็ตัดสินใจมามอบตัวเจ้าหน้าที่สมาคมศาลเจ้าปู่เจ้าย่า
หนองโกกู้ภัยกระนวลกู้ภัยรวมใจกาลสิน

เจอค่ะเจอปืนค่ะหลักฐานสำคัญ
นี่ค่ะเจอนะคะอยู่ในน้ำนี่แหละ
เมื่อช่วงเย็นครอบครัวของนายพนมพรผู้ก่อเหตุ

ทีมข่าวก็ได้คุยกับภรรยาของนายพนมพร
เธอก็บอกว่าเรื่องปมเหตุ
เรื่องที่ผู้ตายยืมเงินห้าพันเนี่ยนะ

แต่ทั้งคู่เป็นเพื่อนกันมานานแล้วนะ

ก็เลยไม่รู้ว่าเหตุการณ์นี้มันต้นต่อเกิดจากอะไรกันแน่
ใช่ค่ะเป็นเพื่อนกันจริงแต่เรื่องเรื่องเงินพี่ไม่รู้นะ

แต่เห็นว่าติดหนี้กันอยู่พี่ก็ไม่รู้เหมือนกัน

พี่ก็ถือมาแค่นั้นเอง
เราก็ไปคุยกับภรรยาของผู้ตายด้วย

ภรรยาในชื่อนางสาวจุธาพรนะฮะ
บอกว่าสามีกับผู้ต้องหาเนี่ยเป็นเพื่อนกันมาตั้งแต่ชั้นปฐม
ไม่รู้เหมือนกันว่าสามีเนี่ยไปยืมเงินผู้ต้องหามาห้าพันบาทตอนไหนอะไรยังไง

ที่เธอติดใจก็คือว่าเธอไม่เชื่อว่านายพนมพรเนี่ย
จะยิงสามีเธอเพราะป้องกันตัว
เพราะว่าถ้ามาดื่มกินกันมานั่งกินล่งกินเหล้าอะไรกันเนี่ย
แล้วยิงตั้งหกนัดนะครับ
อยากถามเหมือนกันว่าทำไมถึงทำแบบนี้นะครับ
ไม่คิดถึงหัวอกของครอบครัวคนตายบ้างหรือ
แล้วเขาไปมีเรื่องอะไรยังไงตอนไหนเราก็ไม่ทราบเลย
เมียไม่ทราบเราไม่เคยรู้เรื่องเลยค่ะ
แล้วเขาไปมีเรื่องอะไรยังไงตอนไหนเราก็ไม่ทราบเลย
เรารู้โป้งเดียวเลยคือเขาถูกยิง
ถ้าสมมุติเขาบอกว่าป้องกันตัว

ถ้าเขาบอกว่าเขาเอามีดทำไมฝ่ายตรงข้ามไม่มีหลักไม่มีแผลไม่มีอะไร

เขาคงคิดว่าเพื่อนเพื่อนไม่ฆ่าเพื่อนได้
ทำไมเขาใจร้ายขนาดนั้น
ดูจาก กระสุน มันหมดแม็กซ์เลยอะ
เขาจะป้องกันตัวทำไมเขาไม่ยิงขาทำไมเขาไม่ยิงเนี่ย
ทำไมเขาจ่อยิงได้ขนาดเนี้ย

เกิดขึ้นเมื่อช่วงสายวันนี้นี่เอง